เปิดคลิประทึกนาทีคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์บอมจอดเทียบรถยนต์สายตรวจสภ.จะนะก่อนจุดชนวนระเบิดวงจรปิดจับภาพชัดเป็นชายแต่งหญิงอำพรางตัว
ตำรวจเร่งแกะรอย รายมือล่าตัว คสช.สรุปยอด สาม วันยึดรถเมาแล้วขับ เจ็ดสิบห้า คัน ยึดใบขับขี่กว่า สองร้อย คน
ขณะที่เส้นทางสายหลักยังเกิดอุบัติเหตุต่อเนื่อง สาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากเมาง่วงแล้วขับขี่
หลายจังหวัดจัดงานสืบสานประเพณีสงกรานต์บรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนาน โดยเฉพาะประเพณีสงกรานต์สองแผ่นดินเริ่มขึ้นแล้วที่จังหวัดตาก
นายกรัฐมนตรีนำคณะรัฐมนตรีทำบุญตักบาตรวันสงกรานต์พร้อมขออโหสิกรรมที่บางครั้งใจร้อนพูดไม่เพราะแต่ทำไปเพราะเป็นห่วงประเทศและขอทุกฝ่ายอย่าอ้างประชาธิปไตยทำผิดกฎหมาย
สวัสดีครับ มาอัปเดตข่าวเด่นประเด็นต่อเนื่องกับชัดข่าวเที่ยงครับ วันนี้มาเริ่มต้นด้วยเทศกาลแห่งความชุ่มฉ่ำกับสงกรานต์วันนี้ก็หลายพื้นที่ได้เริ่มเล่นน้ำสงกรานต์กันแล้วนะครับ ติดตามข่าวสารกันก่อนที่จะเริ่มหยุดยาวกันช่วงเย็นสวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้เป็นต้นไปเพราะว่าเป็นวันสุดท้ายของการทำงานของคุณผู้ชมหลาย ๆ คนนะครับ อยู่กับผมทัศนัยโค้ทองและคุณสุภัสรามหาคามินครับ วันนี้เชื่อว่าหลายคนนะคะ เตรียมเดินทางหลังจากที่เสร็จจากงานเรียบร้อยแล้วนะคะ กลับภูมิลำเนาค่ะ วันนี้เป็นการคาดการณ์ว่าจะมีการเดินทางมากที่สุดกว่า สองแสน คนนะคะเพราะฉะ ครับ

ก็มีสงกรานต์สองแผ่นดินไทยลาวก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับ และช่วงของเปิดโลกเศรษฐกิจจะพาไปเที่ยวเกาะล้านกันหน่อย ไปดูว่าบรรยากาศการท่องเที่ยวสงกรานต์ปีนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ส่วนหน้าจอของเราครับเชิญชวนคุณผู้ชมส่งไลน์เข้ามานะครับแสดงความคิดเห็นเรื่องของสงกรานต์ว่าปีนี้คุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง แล้วก็ส่งข้อความเข้า ค่ะ
ชัดข่าวเที่ยงในวันนี้นะคะมาเริ่มกันที่เรื่องของเหตุการณ์ความไม่สงบที่จังหวัดสงขลา นะคะครับ
เป็นเหตุการณ์ รถจักรยานยนต์บอมนะคะเกิดขึ้นที่บริเวณหน้าสถานีรถไฟจะนะ
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตด้วยนะคะสองคนหนึ่งคนเป็นตำรวจ อีกหนึ่งคนนะคะเป็นเด็กชายอายุสี่ขวบเท่านั้นค่ะ ครับ
ล่าสุดตำรวจก็มีการเร่งแกะรอยคนร้ายที่ก่อเหตุรถจักรยานยนต์บอมในพื้นที่
ซึ่งกล้องวงจรปิดก็สามารถเก็บภาพพฤติกรรมของคนร้ายเอาไว้ได้ครับ
กล้องวงจรปิดบริเวณสถานีรถไฟจนะจังหวัดสงขราบันทึกภาพขณะคนร้ายสวมเสื้อผ้าสีดำแต่งกายคล้ายกับผู้หญิงนะครับ
หมวกกันน็อกอำพรางใบหน้ามิดชิดขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีดำไม่ทราบ
หมายเลขทะเบียนที่ประกอบระเบิดเอาไว้เข้าไปจอดที่ข้างทางซึ่งอยู่ข้างกับรถกระบะของตำรวจภูธรจนะ
ก่อนจะเดินไปขึ้นรถจักรยานยนต์ของคนร้ายอีกหนึ่งคนที่ขี่เข้าไปพร้อมกันแล้วก็จอดรออยู่อีกด้านหนึ่งออกไปครับ
เมื่อตำรวจสองนายเดินกลับมาที่รถร้อยตำรวจเอกยอดชายบุญส่งรองสารวัตรปราบปรามภูธรจันนะกำลังเปิดประตูรถกระบะฝั่งข้างกับรถจักรยานยนต์ที่คนร้ายนั้นกดชนวนระเบิดขึ้นนะครับ
ทำให้ร้อยตำรวจเอกยอดชายนั้นถูกแรงระเบิดเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีเด็กชายอายุเพียงสี่ขวบเสียชีวิตอีกหนึ่งคน แล้วก็มีผู้บาดเจ็บรวมทั้งหมดเนี่ยสิบห้าคนนะครับ
จากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดตำรวจก็เชื่อว่าคนร้ายตั้งใจที่จะแต่งกายเป็นชุดผู้หญิงเพื่ออำพราง
เพราะว่าจากรูปร่างและการเดินเหมือนผู้ชายมากกว่านะครับ
จนถึงขนาดนี้ตำรวจก็ยังคงเร่งแกะรอยหาเบาะแสของคนร้าย ซึ่งคาดว่าวางแผนมาเป็นอย่างดี โดยกำหนดเป้าหมายชัดเจนในการสังหารเชื่อว่าเป็นการตอบโต้เจ้าหน้าที่
อีกเหตุการณ์หนึ่งกลับมาที่ปากเกร็ดนนทบุรีนะครับเมื่อวานนี้เกิดเหตุเขื่อนดินนั้นพังตัวลงไปก็ทำให้บ้านเรือนของประชาชนเสียหายหลายหลังทีเดียวครับ ค่ะและจากเรื่องนี้นะคะเทศบาลนครปากเกร็ดค่ะได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะมีมติให้สร้างเขื่อนดินลักษณะแบบนี้ริมแม่น้ำเจ้าพระยาขึ้นมาใหม่ทดแทนอันเดิมนะคะ

ลงไปตามแนวเขื่อนเหมือนอันเก่านะคะ แต่ว่าจะใช้วิธีตอกเข็มหล่อเสาขึ้นมาเพื่อรองรับการทำเป็นพื้นซีเมนต์แทนการถมทรายค่ะ สำหรับการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้นายวิชัยบรรดาศักดิ์นายกเทศบาลนครปากเกร็ดได้เข้าไปเจรจากับผู้เสียหาย โดยยินดีจะรับผิดชอบทั้งหมดด้วยการซ่อมแซมบ้านให้กลับสู่สภาพเดิม ซึ่งชาว
ที่ได้รับผลกระทบต่างพอใจค่ะ ตอนนี้ประชาชนยังคงทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนาอย่างต่อเนื่องนะครับในช่วงของเทศกาลสงกรานต์เส้นทางสู่ภาคเหนือครับโดยเฉพาะจังหวัดนครสวรรค์รถก็เริ่มหนาแน่นนะครับ
ตำรวจจราจรต้องมีการเปิดช่องทางพิเศษเพิ่มหนึ่งช่องทางครับ
ตั้งแต่บริเวณแยกหน้าค่ายจิลประวัตินครสวรรค์
แยกบึงบรเพชรบริเวณเชิงสะพานเดชาติวงศ

การจราจรค่อนข้างจะมีปัญหาเล็กน้อย
รถเนี่ยเคลื่อนตัวได้ช้าครับติดขัดสลับกับหยุดนิ่ง
เนื่องจากว่าเป็นจุดที่มีแยกสัญญาณไฟจราจรหลายจุด
ตำรวจจราจรจึงได้เปิดช่องทางการจราจรพิเศษเพิ่มอีกหนึ่งช่องทางครับ
เพื่อเร่งระบายรถอย่างเร่งด่วนแล้ว
ตั้งแต่บริเวณทางแยกอุทยานสวรรค์
หากพ้นจากแยกนวมินไปแล้วนะครับ
ก็สามารถเคลื่อนตัวได้เพื่อเข้าไปสู่จังหวัดพิจิตรแล้วก็พิศนุโลกต่อไปครับ
ด้านการจราจรมุ่งสู่ภาคเหนือบนถนนทางหลวงหมายเลขสามสิบสองสายเอเชีย
ช่วงอำเภออุตภัวที่ ตำบลอุตภัวนะครับที่อำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาท
พบว่าตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมายังคงคล่องตัวดีครับ
จะมีการชะลอตัวเล็กน้อยที่บริเวณสี่แยกหางน้ำสาคร
แต่ว่าเมื่อพ้นจุดนี้ไปก็สามารถทำความเร็วได้ตามกฎหมายกำหนด
ไปจนถึงเขตพื้นที่ของอำเภอพยุหาคิรีครับ
ส่วนที่จังหวัดบุรีรำนะครับการจราจรบนถนนทางหลวงหมายเลขยี่สิบสอง
ตั้งแต่ช่วงอำเภอหนองกี่นางรองแล้วก็อำเภอประคลชัยจังหวัดบุรีรำ
ตอนนี้ปริมาณรถค่อนข้างจะหนาแน่นติดขัดเป็นบางช่วง
โดยเฉพาะช่วงที่มีถนนสองช่องจราจร
และสำหรับคุณผู้ชมที่เดินทางกลับภูมิลำเนาด้วยรถไฟในช่วงนี้นะคะ มั่นใจถึงความปลอดภัยได้ค่ะ หลังจากที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามได้สนธิกำลังกับตำรวจรถไฟ ประสานกันที่จะดูแลความปลอดภัยของประชาชนอย่างใกล้ชิดตลอดการเดินทางนะคะ
พร้อมหามาตรการป้องกันให้ไม่มีการลักลอบขนยาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมายในช่วงนี้ค่ะ
พันตำรวจโทต่อศักดิ์สุขวิมลรักษาราชการแทนผู้กำกับการปฏิบัติการพิเศษกองบังคับการปราบปราม
พร้อมตำรวจคอมมานโดกองปราบปรามตำรวจรถไฟและตำรวจจากกองกำกับการสี่กองบังคับการปราบปรามกว่าห้าสิบนาย
เข้าพูดคุยกับนักท่องเที่ยวที่โดยสารมากับรถไฟขบวนที่ สิบสี่ เชียงใหม่กรุงเทพมหานคร
เพื่ออำนวยความสะดวกและสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวและผู้โดยสารค่ะ
พันธุ์ตำรวจโทต่อศักดิ์กล่าวว่าปฏิบัติการครั้งนี้นอกจากจะมุ่งเน้นการอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวแล้ว
ตำรวจกองปราบปรามยังได้รับคำสั่งจากพลตำรวจโทธิติราชหนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางที่มอบหมายให้หน่วยคอมมานโดกองปราบปราม
บูรณาการร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะเน้นตรวจค้นรถไฟโดยเฉพาะเส้นทางภาคเหนือมุ่งสู่ภาคใต้
เพราะว่าก่อนหน้านี้ตำรวจรถไฟสามารถจับขบวนการชาวมาเลเซีย ลักลอบขนยาไอซ์ได้ผู้ต้องหามากกว่า ยี่สิบ คน
และของกลางเป็นยาไอซ์อีกกว่า ห้าร้อย กิโลกรัมนะคะ และตอนนี้คดีนี้ก็ยังคงอยู่ในขั้นตอนการสืบสวนขยายผลของตำรวจกองปราบปรามและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะ
จากการตรวจค้นรถไฟในครั้งนี้นะคะตำรวจได้เดินตรวจโบกี้โดยสารตั้งแต่หัวขบวนไปจนถึงท้ายขบวนจำนวน สิบสอง โบกี้
แต่ว่าไม่พบสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใดค่ะ
ตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมาจนถึงวันจันทร์สามวันแล้ว
ซึ่งคศก็ได้เปิดเผยถึงความอันตรายที่เกิดขึ้นในการเดินทาง
สำหรับประชาชนที่เดินทางในช่วงเทศกาลสงคราน
มีการยึดใบอนุญาตขับขี่ไปแล้วนะคะจำนวน สองร้อยห้าสิบห้า คน
ยึดรถที่ฝ่าฝืนมาตรการดื่มไม่ขับไปแล้วจำนวน เจ็ดสิบห้า คันนะคะ ใช่ครับ
แล้วก็หลายจังหวัดนะครับยังพบว่ามีการเกิดอุบัติเหตุ
ส่วนใหญ่ก็เป็นการเมาแล้วขับง่วงแล้วขับเกิดขึ้นมาบ่อยครั้งทีเดียวครับ
ที่จังหวัดน้องคายครับเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งเสียหลักไปชนแผงกั้น
ถนนข้างทางตกในร่องกลางถนนที่บริเวณถนนมิตรภาพหนองคายอุดรธานีช่วงขาออกครับ
มีผู้บาดเจ็บสองคนติดอยู่ภายในคือนายปรีชาสุวัสดิ์อายุสามสิบสี่ปี
ซึ่งเป็นคนขับบาดเจ็บถูกรถทับอาการสาหัสนะครับ
ด้านข้างเนี่ยก็พบนางสาวปิยนาศหลักฐานอายุ สี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งบาดเจ็บเล็กน้อย
ผู้เห็นเหตุการณ์ก็เล่าว่าขณะที่เกิดเหตุนั้นไม่ได้ยินเสียงเบรก
แต่ก็ได้ยินเสียงชนแผงกั้นคาดว่าน่าจะหลับในจึงรีบออกมาดูแล้วก็ช่วยเหลือกันแจ้งเจ้าหน้าที่ครับ
ส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่ครับเกิดอุบัติเหตุรถเก๋งพุ่งชนท้ายกับรถยนต์สองแถวรับจ้าง
จนมีผู้เสียชีวิตคาที่หนึ่งคน และนางสุธรรมตาจันดีอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีผู้โดยสารเสียชีวิตที่โรงพยาบาลครับ
ส่วนอาสาสมัครทหารพรานสมใจฟูสวัสดิ์อายุ ยี่สิบหก ปี
สังกัดกองร้อยทหารพรานกรม สามสิบเอ็ด จังหวัดพะเยาขับรถเก๋งก็บาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ
ต่อมาตำรวจก็ตามไปสอบปากคำอาสาสมัครทหารพรานสมใจที่โรงพยาบาล
แล้วก็ให้เป่าแอลกอฮอล์พบว่ามีปริมาณ ห้าสิบสาม มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
จึงคุมตัวดำเนินคดีในข้อหาขับรถโดยประมาทและมีปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายเกิน
ก็ทำให้เป็นเหตุเฉียวชนทำให้ผู้อื่นบาดเจ็บและเสียชีวิต
ส่วนที่จังหวัดพิสุนโลกตำรวจและทหารกว่า ห้าสิบ นายตั้งด่านตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์
บนถนนสายหลักของเมืองพิสุนโลก
เมืองต้นไม่พบผู้เมาแล้วขับแต่หากเจ้าหน้าที่ตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์ผู้ขับขี่
และมีปริมาณเกินกว่า ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
แล้วก็ยึดรถด้วยโดยไม่มีข้อยกเว้น
ส่วนรถของกลางที่ยึดไว้ก็จะไปเก็บไว้ที่กองพลทหารราบที่สี่

โดยผู้ครอบครองก็สามารถนำเอกสารหรือหลักฐานไปขอรับรถคืนได้นะครับ
หลังจากหมดช่วงของเทศกาลสงครานภายในเจ็ดวันครับ
ด้านคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสชสรุปสามวันอันตราย
ช่วงวันที่เก้าถึงสิบเอ็ดเมษายน
เจ้าหน้าที่ไปตรวจพบผู้กระทำความผิดลักษณะที่มีความสุ่มเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุโดยประมาท
ด้วยการดื่มแล้วขับจำนวน สามพันแปดสิบห้า คน
ส่งผู้กระทำความผิดดำเนินคดีไปแล้ว หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ คน
ใบอนุญาตขับขี่ สองร้อยห้าสิบห้า คน
และเจ้าหน้าที่ที่จำเป็นยึดรถที่ฝ่าฝืนมาตรการดื่มไว้
ดื่มแล้วก็ไม่ขับนะฮะเอาไว้เจ็ดสิบห้าคันนะครับ
แบ่งเป็นรถจักรยานยนต์ หกสิบสาม คัน รถยนต์ สิบสอง คัน
ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้จัดสถานที่เก็บรถเอาไว้เป็นอย่างดีครับ
โดยเจ้าของรถก็สามารถติดต่อขอรับคืนรถได้หลังช่วงของสงกราน
หากไม่ติดข้อกำหนดทางคดีครับ
สำหรับการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะนอกจากจะทำให้ความสามารถในการขับขี่ลดลงแล้ว
เรื่องสำคัญคือผิดกฎหมายถูกยึดรถไม่มีรถที่จะใช้ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ
เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนนะคะชัดข่าวเที่ยงช่วงหน้า
พาไปดูบรรยากาศงานสงกรานกันบ้างนะคะ
วันนี้เริ่มจัดแล้วหลายพื้นที่แล้วก็คึกคักด้วยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นฐานทัพเรือสัตหีบนะคะพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
นอกจากนี้ค่ะมีสงกรานสองแผ่นดินด้วยนะคะที่จังหวัดตาก
ติดตามบรรยากาศชัดข่าวเที่ยงช่วงหน้าค่ะ

วันนี้หลายพื้นที่ทั่วประเทศไทยเริ่มมีการจัดงานสงกรานต์กันแล้วนะครับ
คุณผู้ชมจะไปเที่ยวที่ไหนก็ส่งข้อความเข้ามาแล้วกัน

ใช่ค่ะที่จังหวัดตากมีประเพณีสำคัญเป็นสงกรานต์สองแผ่นดิน

ส่วนพื้นที่อื่นมีการจัดกิจกรรมสืบสารประเพณีสงกรานเช่นกัน
ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนานคึกคักค่ะ
พลเรือโทวิพากษ์น้อยจินดาผู้บัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบ
ข้าราชการและครอบครัวร่วมกันสืบสารประเพณีสงกรานต์
ด้วยการนำเครื่องสังขทานข้าวสารอาหารแห้ง
ใส่บาทพระสงฆ์และสามเณรภาคฤดูร้อน
จากนั้นค่ะได้ส่งน้ำพระพุทธรูปและพระรูปพลเรือเอก
พระเจ้าบรมวงเธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์
กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์หรือเสด็จเตียพระบิดาทหารเรือไทย
เพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตค่ะ

ข้าราชการพ่อค้าและประชาชนร่วมกันรดน้ำดำหัว
ว่าราชการจังหวัดระยองและนางนิพานายกเหล่ากาชาติจังหวัด

ท่ามกลางอากาศที่ร้อนอบอ้าว
ส่วนที่สวนสุขภาพคลองลัดโพในอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
วัชระเติมวัฒนพัฒน์เป็นนายกอบตทรงขนอง
ข้าราชการและชาวชุมชนส่งน้ำพระพุทธรูป
และรดน้ำดำหัวขอพรผู้สูงอายุเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ
อกจากนี้ยังมีการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านด้วย
ระหว่างผู้สูงอายุทั้งการหลับตาตีหม้อ
เปลี่ยนชุดวิ่งผลัดและแข่งมะเขือยาวตีมะนาว
บรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนานค่ะ

ชาวชุมชนใต้โค้งแต่งกายเป็นชูชก
เชือกจูงกัณหาชาลี
เดินออกเรียรายเงินทำบุญจากแม่ค้าในตลาดสดเทศบาลเมืองท่าข้าม
ถือว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งการเริ่มต้นประเพณีต้อนรับปีใหม่ไทยของคนไทยเชื้อสายมอน
ที่ถือปฏิบัติสืบทอดกันมายาวนานตามแบบฉบับของรามันค่ะ
ขณะที่บริเวณศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชในเขตเทศบาลนครแม่สอดอำเภอแม่สอดนะคะ
นายเจริญฤทธิ์สงวนศักดิ์รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตาก และนายอู่หลวยกัวอู
เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดเมียวดีในประเทศพม่าค่ะ
ร่วมกันเปิดงานประเพณีสงกรานสองแผ่นดินปีที่สอง
เพื่อนำขนบธรรมเนียมประเพณีและศิลปะวัฒนธรรมของทั้งสองชาติ มาหล่อหลอมรวมกันภายในงาน
โดยคืนวันที่ สิบหก เมษายนนะคะจะมีการประกวดนางงามสองแผ่นดินด้วยค่ะ
ขณะที่กรมศิลปากรก็มีการจัดพิธีบวงสวงส่งน้ำพระบรมธาตุนะครับ
รวมทั้งเทพนพเคราะห์ประจำเทศกาลสงครานของปี สองพันห้าร้อย
เพื่อเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ไทยแล้วก็เสริมความเป็นสิริมงคลครับ
นายอนันต์ชูโชธอธิบดีกรมศิลปากรเปิดเผยว่า
เนื่องในประเพณีสงกรานพุทธศักราช สองพันห้า
กรมศิลปากรได้อัญเชิญพระบรมธาตุที่พบในพระกรัน
ก้านพระรัศมีพระพุทธศิหิงและเทพนพเคราะห์ทั้งเก้าองค์
มาให้ประชาชนได้ส่งน้ำและกราบไหว้บูชาขอพร
ซึ่งแต่ละคนเมื่อเกิดมาจะมีเทพนพเคราะห์ประจำวันเกิด
และในแต่ละช่วงชีวิตเทพนพเคราะห์จะหมุนเวียนเข้ามาเสวยอายุ
และจะส่งผลร้ายหรือผลดีต่อมนุษย์
ขึ้นอยู่กับประเภทของเทพนพเคราะห์ว่าเป็นฝ่ายบาปเคราะห์หรือว่าสุภเคราะห์
ดังนั้นวันสงกรานซึ่งถือว่าเป็นวันดี
จึงเป็นโอกาสที่จะเริ่มต้นปีใหม่ไทย
ด้วยสิริมงคลตามแบบแผนประเพณีที่ดีงามต่อไปครับ
สำหรับเทพนพเคราะห์มีต้นกำเนิดมาจากโหราศาสตร์ฮินดูที่นับถือพระสุริยเทพ
ถือว่าเป็นเทพที่ปกปักรักษาชีวิตของประชาชนตั้งแต่เกิดไปจนถึงตาย
ขณะเดียวกันทางด้านของกรุงเทพมหานคร
ได้มีการอัญเชิญพระพุทธศรีหิงจากพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์
ภายในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ

เคลื่อนขบวนไปยังเส้นทางต่าง
และก็จะจอดให้ประชาชนได้สักการะบูชาส่งน้ำรวม สาม จุดได้แก่

จุดที่สองบริเวณสวนสันติชัยประการ
จุดที่สามบริเวณหน้าวัฒนสงครามราชวรมหาวิหาร

จะอันเชิญพระพุทธศรีหิงขึ้นประดิษฐาน
ณมนตบบริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง

จนถึงวันที่ สิบสี่ เมษายนนี้ครับ
ในช่วงเย็นของวันนี้จะมีพิธีบวงสวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์
และพิธีทำน้ำพระพุทธมนต์รัตนโกสินทร์ สองร้อยสามสิบสี่ ปี
โดยพระพรมมังคราจารย์
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยา
รามวรวิหารและพระเกจิชื่อดัง
ร่วมเจริญพระพุทธมนต์ตามบทสวดเจ็ดตำนานและสิบสองตำนาน
ก่อนจะนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนเพื่อความเป็นสิริมงคล
ในการเริ่มต้นปีใหม่ไทยต่อไปครับ
ตอนนี้มีพ่อค้าแม่ค้านะคะเดินทางมาจับจองพื้นที่ค้าขาย

เนื่องในจะมีการจัดงานสงกรานวันที่ สิบสาม และ สิบสี่ เมษายนกันแล้วนะคะ
ขณะที่รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลค่ะ
ออกตรวจพื้นที่นะคะกวดขันมากยิ่งขึ้นค่ะโดยเฉพาะเรื่องของการแต่งตัวโป๊เปลือย
พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
เดินทางลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการเตรียมความพร้อมจัดงานเทศกาลสงกรานต์ที่ถนนสีลม
โดยวันนี้ค่ะตำรวจจราจรจะปิดเส้นทางการจราจรถนนสีลมตั้งแต่แยกศาลาแดงจนถึงแยกนราธิวาสราชนครินทร์
เพื่อให้ง่ายต่อการดูแลความเรียบร้อย รวมถึงได้สั่งกำชับให้ตำรวจบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด
ไม่ให้มีการแต่งกายโป๊เปลือยโดยเฉพาะพื้นที่ล่อแหลมที่มีการจัดงานเพื่อป้องปรามไม่ให้เกิดเหตุอาชญากรรมและเหตุการณ์ที่ไม่เหมาะสม
อีกทั้งเพื่อสนองนโยบายของรัฐบาลให้มีการจัดงานสงกรานต์สืบสานประเพณีไทยอย่างแท้จริง
ไร้แอลกอฮอล์ค่ะจะจัดขึ้นวันที่ สิบสาม และ สิบสี่ เมษายนนี้นะคะ
ตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาและจะมีการปิดการจราจรถนนบริเวณโดยรอบค่ะ
โดยเน้นมาตรการ ห้า ปอ ก็คือประหยัดน้ำ ปลอดแอลกอฮอล์ ปลอดแป้ง
ปลอดปืนฉีดน้ำแรงดันสูงขนาดใหญ่และปลอดโป๊ะ
รวมถึงมีการยกเลิกอุโมงอุโมงค์น้ำขนาดใหญ่ด้วยนะคะและไม่อนุญาตให้พ่อค้าแม่ค้า
ตั้งถังแจกจ่ายน้ำเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมสืบสานประเพณีสงกรานต์แบบไทย
ใช้น้ำอย่างรู้คุณค่าค่ะ
วันนี้เป็นวันทำงานวันสุดท้ายก่อนจะหยุดยาวช่วงของสงกรานต์ซึ่งเป็นวันอังคารซึ่งตรงกับการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ
วันนี้ก็มีการเตรียมประชุมเพื่อพิจารณางบประมาณในการจัดทำประชามติวงเงิน สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาทนะครับ
ขณะที่ท่านนายกรัฐมนตรีก็มีการนำคณะรัฐมนตรีทำบุญตักบาทเนื่องในวันสงกรานต์ด้วยครับ
ติดตามบรรยากาศทั้งหมดกับคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากทำเนียบรัฐบาลครับ
ค่ะซึ่งเมื่อช่วงเช้านะคะบรรยากาศที่ธรรมเนียบรัฐบาลก็คึกคักแล้วก็อบอวลไปด้วย
ค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยภริยาเป็นประธานงานสืบสานวัฒนธรรมประเพณีสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
โดยนำคณะรัฐมนตรีผู้นำเหล่าทัพและข้าราชการประจำทำเนียบรัฐบาลร่วมประกอบพิธีกรรมทางศาสนาและทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ห้าสิบเก้ารูปค่ะ
พร้อมทั้งได้เปิดโอกาสให้รัฐมนตรีข้าราชการและสื่อมวลชนประจำทำเนียบรัฐบาลได้รดน้ำขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในวันสงกรานต์ค่ะ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวขอบคุณคณะรัฐมนตรีทุกคนค่ะที่ร่วมกันทำงานซึ่งจะทำสิ่งใดนั้นไม่สามารถจะทำได้เพียงคนเดียวค่ะ
นายกรัฐมนตรีก็ยังได้กล่าวขอโทษและกล่าวขออโหสิกรรมกับสิ่งที่ตนเองเคยได้พูดไปซึ่งอาจจะมีบางสิ่งไม่ดีบ้างแต่ทั้งหมดก็คือเพื่อนๆทั้งนั้นค่ะ นะผมบอกแล้วว่าผู้หญิงเนี่ยนะเปรียบเสมือนอะไร ไม่ได้ดูถูกผู้หญิงนะผู้หญิงนี่เปรียบเสมือนทอฟฟี่ ทอฟฟี่ขนมหวานที่ต้องมีห่อ เข้าใจไหมถ้าเธอเอาขนมมา
ขายแล้วเดินเปิดห่อทั้งหมดไม่มีใครอยากกิน นะ ขอให้มีความสุขแล้วสงกรานต์นี้เป็นสงกรานต์แห่งความสุขนะปีนี้ผมถือว่า เป็นปีที่เราน่าจะมีความสุขที่สุดนะ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา กว่าสิบปีแล้วไทยไม่มีความสุขอย่างแท้จริง นะเพราะฉะนั้นอยู่ที่พวกเราทุกคนไม่อยู่ที่ผมคนเดียวผมทำให้ไม่ได้ ค่ะ

นะมันไม่ไม่จำเป็นนะ นะ
แต่งเป็นไทยๆบ้างอะไรบ้างอะก็ดูสวยดีนะ
และก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะผู้อำนวยการศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยค่ะ
ก็ได้นำดารานักแสดงเข้าพบนายกรัฐมนตรี
เพื่อประชาสัมพันธ์โครงการแรงนี้ไม่แรงน้ำใจด้วยการให้โลหิตค่ะ
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวขอพรให้ความสุข

พร้อมกับกำชับให้ศิลปินดารานะคะว่าควรงดแต่งตัวโป๊
เทศกาลสงกรานเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนค่ะ
ส่วนวาระที่จะพิจารณาในการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะ
นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมาย
จะขออนุมัติดำเนินการจัดทำประชามติร่างรัฐธรรมนูลและคำถามพ่วง
มูลค่า สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท
รวมถึงรายงานผลการเตรียมดำเนินการจัดทำประชามติและคำถามพ่วง
และการเผยแพร่ให้ประชาชนได้เข้าใจในรูปแบบต่างค่ะ
ขณะที่กระทรวงและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
วันนี้จะมีการรายงานสถานการณ์ความเคลื่อนไหวในช่วงสงกราน
ไม่ว่าจะเป็นมาตรการป้องกันความพร้อมของทุกหน่วยงาน
ในการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนา
รวมถึงที่เดินทางออกต่างจังหวัดในช่วงนี้ค่ะ
ทั้งก่อนและหลังเทศกาลสงกราน

การรักษาความปลอดภัยการดูแลความสงบเรียบร้อย
การจัดงานสงกรานในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศค่ะ
ซึ่งหลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีส่งท้ายในวันนี้นะคะ
ก่อนที่จะมีการหยุดยาวในช่วงเทศกาลสงกรานนะคะ
นายกรัฐมนตรีก็จะลงมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน

รายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ

แม่วันนี้คุณสิริวัลก็ใส่เสื้อผ้าไทยด้วย

ท่านนายกบอกว่าผู้หญิงเนี่ยเปรียบเสมือนลูกอมนะครับ
ถ้าเกิดว่าจะขายของถ้าไม่มีเปลือกไม่มีลูกอม
คนซื้อก็ไม่ซื้อฉะนั้นสงกรานปีนี้ต้องแต่งตัวให้สวยงามแล้วก็มิดชิดด้วย
เห็นหมดแล้วนะคะว่าข้างในเป็นรถอะไรหน้าตาอะไรนะคะ
เอามาต่อกันที่เรื่องของต่างประเทศค่ะ
ก่อนหน้านี้ประธานาธิบดีดิลมารูเซฟนะคะประธานาธิบดีหญิงของบราซิลนะคะ
มีข่าวว่าตกแต่งบัญชีก่อให้เกิดการต่อต้านจากประชาชน

ล่าสุดค่ะคณะกรรมาธิการพิเศษจากรัฐสภาของบราซิล
มีมติเห็นชอบให้ดำเนินการตามกระบวนการถอดถอนประธานาธิบดีค่ะ
คณะกรรมาธิการรัฐสภาบราซิลที่มีสมาชิก หกสิบห้า คนค่ะ
ลงคะแนนเสียงเห็นชอบ สามสิบแปด ต่อ ยี่สิบเจ็ด เสียง
เสนอแนะให้มีการเดินหน้ากระบวนการถอดถอนนางดิวมารูเซฟ
ประธานาธิบดีบราซิลจากกรณีที่นางรูเซฟ
ถูกกล่าวหาว่าตกแต่งบัญชีรัฐบาลเมื่อปี สองพันห้าร้อย
เพื่อปกปิดการขาดดุลงบประมาณที่เพิ่มมากขึ้น
มตินี้นะคะจะถูกนำเสนอเข้าสู่สภาผู้แทนราษฎร
เพื่อลงมติภายในวันอาทิตย์หรือว่าวันจันนี้
แล้วจะมีการเสนอเรื่องไปยังวุฒิสภา
ซึ่งจำเป็นต้องอาศัยเสียงสองในสามให้ดำเนินการต่อไป
ซึ่งในขั้นตอนนี้นะคะนางรูเซฟ
จะต้องหยุดพักการทำหน้าที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ วันค่ะ
นายโอเซเอดูอาโดกอโซขออภัยนะคะกอโดโซค่ะ
ซึ่งเป็นอายการสูงสุดของฝ่ายรัฐ
ออกมาประนามความพยายามที่จะฟ้องถอดถอนนางรูเซฟ
ซึ่งเขาได้กล่าวว่าเป็นเรื่องไร้สาระ
ที่จะขับไล่ประธานาธิบดี
ทั้งที่ไม่ได้ก่ออาทยากรรมใดค่ะ
ในขณะที่นายโจแวร์ อารันเตส ประธานคณะกรรมาธิการรัฐสภากล่าว
ว่าคณะกรรมาธิการชุดนี้เป็นที่ยอมรับเพราะว่าได้รับการสนับสนุนจากบรรดาสมาชิกรัฐสภา
นักเศรษฐศาสตร์และสื่อมวลชน ขณะนี้ตำรวจทั่วประเทศค่ะ
กำลังเตรียมความพร้อมสำหรับการประท้วงที่จะเกิดขึ้นหลังคณะกรรมาธิการชุดนี้มีผลการลงประชามติออกมา
โดยในกรุงบราซิเลียเจ้าหน้าที่ได้นำเครื่องกีดขวางซึ่งเป็นโลหะมีความสูง สอง เมตรมาติดตั้ง
เพื่อที่จะแยกกลุ่มผู้สนับสนุนและกลุ่มผู้ที่ต่อต้านรัฐบาลออกจากกันค่ะ
ช่วงหน้ากลับมาติดตามประเด็นทางการเมืองครับล่าสุดทางด้านของหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ออกมา
ยืนยันว่าไม่มีผลประโยชน์แอบแฝงหลังจากออกมาแสดงความคิดเห็นว่าไม่เห็นด้วยกับคำถามพ่วงประชามติติดตามกันต่อช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดยธนาคารกรุงเทพ

หลังจากที่นายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ
ออกมาแสดงความคิดเห็นนะคะทั้งของเรื่องเกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูล
รวมทั้งคำถามพ่วงประชามติออกมาแถลงซ้ำอีกครั้งนะคะ
บอกว่าไม่มีผลประโยชน์แอบแฝงหลังจากการแถลงข่าวค่ะ
ขณะที่ผู้บัญชาการทหารบกก็สั่งให้บุคลากรของกองทัพมาให้ความรู้กับประชาชน
ให้ออกมาลงเสียงประชามติให้มากที่สุดด้วยนะครับ
พร้อมทั้งฝากบอกว่านักการเมืองนั้นต้องระวังเรื่องของคำพูดด้วยครับ
พลเอกธิรชัยนาควานิชผู้บัญชาการกองทัพบกนะครับ
ระบุว่ากองทัพนั้นจะออกไปให้ความรู้กับประชาชน
เปรียบเทียบดูว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้กับฉบับที่ผ่านมานั้นมีความแตกต่างกันอย่างไร แล้วก็ออกไปใช้สิทธิ์กันให้มากๆ ส่วนกรณีที่พรรคการเมืองใหญ่ออกมาคัดค้านร่างรัฐธรรมนูญนั้น
พลเอกธิรชัยระบุว่าพักการเมืองก็คือพักการเมือง
ที่ออกมาแสดงความเห็นแบบนี้ถือว่าไม่ให้เกียรติประชาชน
อยากให้เวลาประชาชนได้ศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับรัฐธรรมนูลก่อน
พร้อมเตือนให้นักการเมืองและกลุ่มที่เห็นต่างนั้นระวังเรื่องของคำพูดที่อาจสร้างความแตกแยกให้สังคม
หากมีการกระทำผิดจะต้องเชิญไปอบรมตามหลักสูตรที่คอสชวางเอาไว้โดยทันที

อยากบอกว่าโรงเรียนนี้ไม่ได้เข้ากันง่ายใครอยากเข้าต้องลองดู
ครับ ขณะที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้กล่าว
ถึงกรณีที่นายกรัฐมนตรีออกมาระบุว่าหากนักการเมืองไม่เห็น
ด้วยและไม่รับร่างรัฐธรรมนูญก็อย่าลงเลือกตั้งว่าส่วนตัวไม่
แน่ใจนะคะที่นายกพูดนี่หมายถึงใคร กรณีพูดถึงประเด็นไม่
ลงเลือกตั้งพรรคประชาธิปัตย์ยังไม่เคยพูด เชื่อว่านายกหมายถึง
คนที่พูดว่าจะไม่ลงเลือกตั้งมากกว่า แล้วก็ย้ำด้วยว่าการ
แสดงความคิดเห็นของตนเองนั้นไม่มีประโยชน์ส่วนตัวหรือว่า
ประโยชน์ของพักเข้ามาเกี่ยวข้องแต่ว่าเป็นเพราะเป็นห่วงบ้าน
เมือง อยากให้นายกรัฐมนตรีใจเย็นๆ เพราะว่าอากาศร้อนไม่อยาก
ให้เครียดเดี๋ยวประชาชนจะเครียดไปด้วยค่ะ เช่นเดียวกันกับ
นายราเมฆรัตนาชเวงรองโฆษกและคณะทำงานด้านกฎหมายพัก
ประชาธิปัตย์ก็เห็นว่าคอสชนั้นควรจะรับฟังความเห็นต่าง
ที่สร้างสรรค์มีเหตุมีผลอยู่บนพื้นฐานของหลักการอย่ากลัว
ความเห็นที่แตกต่างกันนะครับการบอกว่าการแสดงความเห็นต่าง
นั้นเป็นการไม่ให้เกียรติประชาชนนั้นอยากถามว่าแล้วการไม่
รับฟังความเห็นต่างของประชาชนเจ้าของประเทศจะเรียกว่า
อะไร หากมาขู่ว่าห้ามทุกคนพูดห้ามแถลง ไม่เช่นนั้นจะจับ
เข้าหลักสูตรผู้นำการสร้างชาติไปปรับทัศนคติก็คงไม่
ถูกต้องเพราะประชาชนไม่ใช่พลทหารนะครับ
ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้ต่อเนื่องกันเลยนะคะสำหรับประเด็น
ทางการเมืองค่ะมาวิเคราะห์ถึงคำพูดนายกรัฐมนตรีที่
บอกว่าไม่สนใจนะคะสำหรับคำพูดของพรรคการเมืองที่ออก
มาแสดงความคิดเห็นทั้งเกี่ยวกับเรื่องของร่างรัฐธรรมนูญและ
คำถามพ่วงประชามติบอกว่าจะเห็นประโยชน์ของประชาชนเป็น
หลักนะคะรวมถึงเนื้อหาของกฎหมายการทารุณกรรมสัตว์ที่ตอน
นี้กำลังเป็นข่าวเกลียวกราวอยู่ด้วยนะคะติดตามการวิเคราะห์พร้อม
กันจากคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ ขอบคุณครับ คุณดาวคุณกอล์ฟครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้วันทำงานวันสุดท้ายพรุ่งนี้
ก็วันหยุดแล้ว วันนี้นายกอารมณ์ดีครับเมื่อสักครู่เห็น
ในข่าวก็ยังหยอกล้อ ให้พรนักข่าวขอโทษขอโพยกันอยู่
ที่ว่ากระทบกระทั่งกันอะไรต่ออะไรบรรยากาศดีครับแต่
เมื่อวานน่ะสิ แม่เมื่อวานอารมณ์ของนายกไปกับ อุณหภูมิ
ของประเทศเลยนะครับ ดูหัวข่าวแต่ละฉบับเช้าขึ้นมา
วันนี้ก็ตกใจกันทั้งนั้นบิ๊กตู่ยัวจัดท้าวัดใจ
ประชามติ ตอบโต้สองพักไม่เห็นด้วยร่างรัฐมนูลนี่
ของไทยรัฐฉบับอื่นๆก็มาแนวเดียวกันล่ะครับนี่ของ
มติชน ค้าน ก็อย่าชิงสอสอบิ๊กตู่ท้าสองพรรคฉบับอื่นๆก็
อย่างที่บอกแล้วมาในแนวเดียวกันหมด ถามว่าที่นายกแสดง
ท่าทีอย่างนี้ เป็นไรไหมล่ะครับ ผมบอกดีซะอีกครับ ให้
มองในมุมบวก เพราะว่านี่จะทำให้ประชาชนหันมาสนใจ ว่า
ความคิดที่ขัดแย้งกันระหว่างฝ่ายนายก กับฝ่ายการเมือง ประชา
ชนเห็นหัวข่าวอย่างนี้จะได้รู้ว่าเออเขาขัดแย้งกันเรื่อง
อะไร เขาเห็นไม่ตรงกันเรื่องอะไร ฉะนั้น ข่าวแบบนี้ครับที่
จะไปกระตุ้นให้คนสนใจร่างรัฐมนูล เพราะว่าร่างรัฐมนูล
แจกไปเนี่ย รู้กันอยู่ครับไม่มีคนอ่านหรอกแต่ว่าเอ๊ะถ้า
มีข่าวแบบนี้นายกออกมาหงุดหงิดฉุนเฉียวกับพรรคการ
เมืองพักการเมืองด่าหน้ากันทั้งพักใหญ่ทั้งสองพัก ออก
มาตอบโต้นายกรัฐมนตรีก็ทำให้คนคิดว่าเออถ้าอย่างนั้น ข
ดูหน่อยซิ เอออ่านดูหน่อยซิรัฐมนูลเป็นยังไงเอาเรื่อง
คำถามพ่วงล่ะเออทำไมต้องมีคำถามพ่วงเอ๊ะคำถามพ่วงแบบ
นี้ นายกว่าไปทางหนึ่งฝ่ายการเมืองว่าไปทางหนึ่งกกต.
ว่าไปทางหนึ่งเขาเห็นไม่ตรงกันไหนขอดูหน่อยซิ ว่าคำ
ถามพ่วงที่ว่านี้ ถ้อยคำเป็นยังไง ฉะนั้นถ้ามองในแง่
ดีนี่คือ เป็นการเชิญชวนให้คนหันมาสนใจอ่านรัฐธรรมนูญ อ่าน
คำถามพ่วง เพราะว่าถ้าข่าวมันเงียบเงียบ ไม่มีประเด็นแบบ
นี้เชื่อได้เลยครับ รัฐมนูลแจกไปแต่งวดแรกสองล้านงวดที่สอง
ล้านงวดที่สามสิบเจ็ดล้าน เดาได้เลยไม่มีคนอ่านแต่พอมีข่าว
อย่างนี้ เอ๊ะคนอยากอ่าน แล้วยิ่งมีข่าวออกมาในลักษณะนายก
ท้าทาย ท่านบอกว่าท่านเชื่อว่าคนที่อยู่กับท่านน่ะ
เยอะ ฝ่ายการเมืองเขาก็เชื่อ ว่าประชาชนที่อยู่ฝ่ายเดียวกับ
พักการเมือง และไม่เห็นด้วยกับรัฐมนูลฉบับนี้ก็มากเออ
อันนี้ก็วัดกันสิครับทีนี้วัดกันตรงไหนล่ะก็วัดกันที่
ลงประชามติ ฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยอย่ามองเป็นเรื่องตกอกตกใจ
เลยครับ มองว่านี่เป็นการโปรโมชั่น ให้คนหันมาสนใจรัฐ
รมนูล หันมาสนใจคำถามพ่วง เพื่อจะได้เปิดดูรัฐธรรมนูญอ่าน
คำถามพ่วงแล้วไปลงประชามติกัน แล้วไปลงประชามติกันแน่
ครอนนะครับจากนี้ไปถึงวันที่เจ็ดสิงหา ก็จะมีบรรยากาศอย่าง
เว้นแต่ว่านี่จากวันนี้ถึงวันที่สิบแปดก็ ก็อาจจะเบา
กันหน่อยเพราะว่าเป็นวันหยุด ทั้งฝ่ายรัฐบาลทั้งฝ่าย การเมือง
ทั้งฝ่ายคอสช ทั้งฝ่ายนักข่าวก็คงจะ คงจะเบาๆลงหน่อยข่าว
การเมืองจะเบาแต่เปิดขึ้นมาก็แง่แง่ครับ ฉะนั้นผมคิดว่า
บรรยากาศที่มีความขัดแย้งกัน ระหว่างฝ่ายผู้มีอำนาจใน
ปัจจุบัน รวมไปถึงแม่น้ำสามสายสี่สายเพราะว่าอาจารย์มีชัย
เนี่ยก็พลอยผนึกกำลังกับคสชด้วยอาจารย์มีชัยนั่น ไป
ประหมัดกับทางกกต ว่ากกตทำเกินหน้าที่เรื่องที่จะไป
อธิบายข้อดีข้อเสียของรัฐธรรมนูลฉะนั้น มีหลายคู่ล่ะ
ครับ มีหลายครู่แต่ว่าสองปีกสองซีก ซีกหนึ่งคสชแม่น้ำสี่สายผู้
มีอำนาจในปัจจุบัน ซีกหนึ่งการเมือง การเมืองที่จริงก็รวมกัน
เฉพาะกิจนะครับประชาธิปัตย์กับเพื่อไทยนั่นไม่เคยเห็นอะไร
ตรงกันอยู่แล้ว แต่ว่าคราวนี้พอมาถึงเรื่องรัฐมนูล ก็ดูเหมือน
เห็นตรงกันแต่เห็นตรงกันก็ยังเหนียมเหนียมกันอยู่ว่าไม่ใช่พลังร่วมกัน ต่างคนต่างเห็น ไม่ได้มาผนึกกำลังกันหรอก ต่างคนต่างเห็นเห็นไปในทางเดียวกัน
คือเห็นว่าทั้งคำถามพ่วง และทั้งเรื่องของเนื้อหาร่าง
รัฐมนูลนั้นเนี่ยรับไม่ได้ ประชาธิปัตย์ยังไม่ได้บอกว่า
รับไม่ได้แต่ว่าหัวหน้าพักใครต่อใครกรรมการบริหารพัก
แสดงความเห็นอย่างนี้แล้วขืนไปบอกว่ารับได้ก็ประหลาดสิ
ครับเอาละ สรุปก็คือว่า ทั้งหมดที่เกิดความขัดแย้งเป็นเรื่อง
ปกติ และนี่จะเป็นการเรียกน้ำย่อยให้คนมาสนใจรัฐธรรมนูญ
และให้คนหันมาสนใจเรื่องของคำถามพ่วงเพื่อนำไปประชุม
ประชามติ อีกเรื่องหนึ่ง เรื่อง เรื่องพรบ ป้องกันการทารุณกรรม
สัตว์ หลายคนก็เจอแล้วนะครับใครไปถ่ายคลิปไว้เจอทุกคน
ล่าสุดสารวัตร ตำรวจคนหนึ่งก็เจอ อยากจะบอกอย่างนี้ครับ
เจริญแล้ว แล้วเราเอามาใช้ในบ้านเรา โทษแรงนะฮะ แต่ว่า
การบังคับใช้กฎหมาย การพิจารณาประเด็นอันนี้ต้องระวัง
ครับเพราะเหตุปัจจัยไม่เหมือนกัน เมืองนอกเนี่ยที่เขาใช้
กฎหมายฉบับนี้เขาเลี้ยงสัตว์ไว้ไม่มีใครปล่อยมาเพ่น

เขาเอาไว้ใช้เวลาคุณเลี้ยงสัตว์ไว้แล้วคุณทารุณกรรม
เพื่อนบ้านเห็นไม่ให้ข้าวไม่ให้อาหาร หรือไม่คุณไปทำ
สัตว์อย่างนั้นน่ะโดน แต่เขาก็ไม่มีสัตว์เลี้ยงออกมา
เพ่นพ่านเหมือนบ้านเรา บ้านเราเนี่ย ไปที่ไหนที่ไหนก็มี
หมาจรจัดเยอะนะครับตามแฟลตตำรวจ ไปที่วัดพื้นที่สาธารณะ
เจอหมายิ่งต่างจังหวัดยิ่งมากใหญ่ ฉะนั้นเนี่ย เราไปจัดการ
กับหมาจรจัดอย่างนี้ไม่ได้ทั้งทั้งที่เรามีกฎหมายนะครับ
กอทมเขาก็มีเทศบัญญัติของเขา ห้ามหมาออกมาเที่ยวจรจัด
แต่ว่าตำรวจเทศกิจไปจับหมาทีไรชาวบ้านก็ด่าทุกที
เพราะว่าเขาบอกว่าจับหมาไปขังไว้ที่ไหนล่ะทุ่งศรีกัน
งบประมาณในการเลี้ยงหมาแต่ละวันก็ไม่ใช่น้อยสุดท้าย
เจ้าหน้าที่กอทมเทศกิจโดนชาวบ้านด่ามั่งอะไรมั่ง กระบวน
การที่จะไปจับเอาหมาไปไว้เป็นที่เป็นทางเนี่ย ก็เบามือ
ลง ก็ทำให้เกิดสภาพที่ว่า มีหมาอยู่ตรงนั้นตรงนี้หมาดีหมา
ก็ไม่รู้ แต่ว่ามีเยอะแยะ แล้วพอเราออกพรบฉบับนี้ออกมาเอาสิครับ ใครไปตีหมาใครไปป้องกันตัวเองนี่ผมไม่ได้เข้าข้าง
สารวัตรนะครับ แต่ว่าใครไปป้องกันตัวใครบันดาลโทสะ หรือ
สมมุติหมากัดเด็กอยู่ใครเอาไปตีหมาหรือหมาจะมากัดลูกกัด
เมียใครเอาไม้ไปตีหมาแล้วใครถ่ายคลิปไว้พอไปว่อนกัน
ในคลิปเอาทีนี้ยุ่งสิครับ ฉะนั้น บ้านเราเนี่ย ก็ดีหรอก
ครับที่เอาพรบฉบับนี้มาใช้เหมือนกับต่างประเทศเขาแต่
ต้องให้คำนึงถึงปัจจัยด้วยว่าในต่างประเทศเขาไม่มี
หมาที่มาเพ่นพ่านอยู่อย่างนี้แล้วเสี่ยงที่จะมาทำร้าย
ชีวิตคนแบบนี้ แต่บ้านเรามันมีสภาพอย่างนี้นี่ครับ พ
มีสภาพอย่างนี้ เราจะสุดโต่งกันถึงว่าโอ้โหใครทำ
ร้ายหมาไม่ได้ใครถ่ายคลิปไว้ทำร้ายหมาใครมีไม้จะตี
หมาไม่ได้เอ้า ถ้าอย่างนั้นถามว่า แล้วเราเหมือนกับต่าง
ประเทศไหมล่ะครับอันนี้ที่ผมบอกว่า ไม่อยากให้สุดโต่ง
เพราะเราใช้กฎหมายเหมือนเขา แต่ว่าองค์ประกอบที่จะทำ
เกิดเหตุไม่เหมือนกัน ก็เหมือนกับ ในต่างประเทศไง
ฮะ ก็บอกว่าใครไม่ข้ามทางม้าลายมีความผิดรถไม่จอด
ทางมาลายมีความผิด บ้านเราก็มีครับ แต่ว่าถ้าอยู่
ไกลต่างจังหวัดต่างอำเภอต่างตำบล คุณหาทางมาลาย
เจอไหมล่ะครับ ไม่เจอเพราะไม่รู้จะมีไว้ทำไม รถก็ไม่
จอดทางมาลายเพราะมันไม่มีทางมาลายคนข้ามถนน ก็ข้าม
ถนนกันเอาตามความปลอดภัยไม่ต้องมีทางมาลาย ฉะนั้น
ถ้าสมมุติว่าจะเถนตรงเอากฎหมายนี้ไปจับว่าใครไม่
ข้ามทางมาลายคนนั้นมีความผิด
อ้าว แล้วจะยังไงล่ะครับ ผมถึงบอกว่าประเทศที่เขา
เจริญแล้วเนี่ยเขาไม่มีบ้านนอกท่านไปญี่ปุ่นกันบ่อยๆเนี่ยไม่มีบ้านนอกไม่มีในต่างจังหวัด
ตัวเมืองกับบ้านนอกเขาเนี่ยกับชนบทเขาสภาพเหมือนกัน เวลาเขาออกกฎหมายอะไรมาเนี่ยเขาก็ใช้บังคับทั่วประเทศได้
ของเรามันก็ยังเป็นว่าในตัวเมืองในชุมชนต้องเคร่งครัดกฎหมายอีกอย่างหนึ่ง พอต่างจังหวัดไปไปหรือว่านอกเมือง ไม่ต้องก็ได้
ก็ไม่ต้องมากนะในกรุงเทพเนี่ยครับทางม้าลายถ้าคุณไปดูโน่นแถวแถวไกลๆออกไปแถวแถวบางขุนเทียนหรือทำไมไปไกลๆไปโน่น มี
ไหมล่ะครับทางมาลายก็ชาวบ้านเขาก็ข้ามของเขาเป็นอย่างนั้นนี่ยกตัวอย่างให้ฟังว่าการออกกฎหมายมาแล้ว
บังคับให้คนปฏิบัติตามกฎหมายมันต้องดูเหตุปัจจัยด้วยครับ สรุปก็คือว่า เรื่องของพรบทารุณกรรมสัตว์เห็น
ด้วย จะปรับก็ปรับแพงไปเถอะเดี๋ยวนี้เขาก็บ่นกันว่าเตะคนเสียค่าปรับห้าร้อยเตะ
หมาเจอก็ไปสองหมื่น อันนี้ก็เลยก็เลยกลายเป็นเรื่องว่าเออเราจะหาความพอดีตรงไหนแค่นี้
แล้วครับคุณดาวคุณกอล์ฟครับ ค่ะนอกจากการจัดการกับคนที่ทำร้ายสัตว์ซึ่งก็น่าจะ
เป็นเรื่องของปลายเหตุแล้ว ถ้ามีมาตรการดูแลเรื่องของต้นเหตุก็
คือการจัดการกับสัตว์ด้วย ยิ่งขึ้น ก็นี่ไงฮะ ก็นี่ไงครับ ทุกวันนี้ก็เราก็ไปที่
ไหนก็เจอหมาเพ่นพ่านกันอยู่เนี่ยแล้วเราเราจะทำยังไงครับ ครับสวัสดี ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับก็มีเรื่องของข้อกฎหมายที่ยังแตกต่างกันอยู่บ้างนะครับระหว่าง
เรื่องของการทำร้ายคนกับทำร้ายสัตว์นะฮะพักสักครู่ครับช่วงหน้า
ตามเรื่องรอบขอบสนามวันนี้มาดูความเคลื่อนไหวก่อนการจับสลาก
นะครับเป็นการแบ่งสายฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ
สิบสอง ทีมสุดท้าย ซึ่งกุนซือของทีมชาติออสเตรเลียออกมาออก
ตัวว่าพวกเขานั้นเป็นทีมที่ใครๆก็ไม่อยากเจอเป็นเพราะอะไร
ติดตามช่วงหน้ากับคุณพิชชี่วรรณฑรครับ
สิบสองทีมสุดวันโซนชาติออกมากับคุณมีคุณชาติออก
เสียงแรงกับคุณสงนชาติออกมาจากที่ชุดไทย
โดยยาดมตราโป๊ยเซียน สวัสดีค่ะ เรื่องรอบขอบสนามเที่ยงวันนี้นะคะ
พบกับพิชชี่วรรณฑรสมกิตรุงโรธค่ะ
ช่วงบ่ายวันนี้นะคะเราก็จะทราบกันแล้วค่ะว่า
ทัพช้างศึกไทยนะคะจะอยู่ร่วมสายกับทีมอะไรบ้าง
การแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายค่ะ
ซึ่งก่อนการจับสลากแบ่งสายนะคะ
คุณซื้อของออสเตรเลียก็ออกมาบอกค่ะว่า
ออสเตรเลียคือทีมที่คู่แข่งไม่อยากเจอมากที่สุดค่ะ
ฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายนะ คะ Before
จะมีการจับสลากแบ่งสายในวันนี้
ที่กรุงโกลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย
ในเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยค่ะ

อันเก้ปอสเตโคกูค่ะกุญซือทีมชาติออสเตรเลีย
ก็ออกมาบอกนะคะว่าพวกเขาคือทีมที่คู่แข่งอีกสิบเอ็ดชาติต่าง

เนื่องจากว่าออสเตรเลียมีผลงานที่ดีในรอบปีที่ผ่านมา

ส่วนการพบกับเกาหลีใต้และญี่ปุ่น
ทีมชั้นนำของทวีปในช่วงหลังก็ทำได้ดีด้วยค่ะ
ไปดูการแบ่งโถทีมวางในรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายกันอีกครั้งนะคะ
ซึ่งก็จัดตามอันดับโลกที่เพิ่งประกาศล่าสุดไป

โถที่หนึ่งนะคะมีอิราณกับออสเตรเลีย
โถที่สองค่ะเกาหลีใต้กับญี่ปุ่น
โถที่สามซาอุดีอาราเบียกับอุสเบกิสถาน
โถที่ห้ากาต้าและอีรักษ์
ส่วนโถที่หกค่ะซีเรียและช้างศึกไทยค่ะ
ส่วนค่ำคืนนี้เวลาหนึ่งนาฬิกาสี่สิบห้านาที
มีการแข่งขันฟุตบอลโยฟ่าแชมเป็นลีกรอบ
ทีมสุดท้ายนัดที่สอง สองคู่นะคะแข่งขันพร้อมกัน
มีเรอัลมาดริดนะคะเจอกับโวฟบวกค่ะ
ซึ่งนัดแรกวอฟบวกชนะมาได้ก่อนสองประตูต่อศูนย์

รับการมาเยือนของปารีสแซงชักแมงค่ะ
นัดแรกเสมอกันมา สอง ประตูต่อ สอง ค่ะ
ชัดชัยบุตรดีและสายลมอาดีนะคะ
นักชกไทยที่เพิ่งจะคว้าตัว

ตอนนี้เดินทางกลับเข้าแคมป์ฝึกซ้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ

มีคิวที่จะเดินทางไปซ้อมที่ประเทศคิวบาร์ค่ะ

กลับมาเข้าแคมป์ฝึกซ้อมของทีมชาติไทย
ที่ศูนย์ฝึกกีฬาในร่มการกีฬาแห่งประเทศไทยหัวมาอีกครั้งค่ะ
โดยสตาฟโค้ชก็ให้ซ้อมเบานะคะด้วยการชกลม
แล้วก็อบอุ่นร่างกายเพื่อรักษาสภาพความฟิต
ก่อนที่จะไปเก็บตัวที่ประเทศคิวบาร์ค่ะ
โดยสมาคมกีฬามวยสากลแห่งประเทศไทย
จะให้ชัดชัยกับสายลมเดินทางภายในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนนี้
เพื่อไปสมทบกับวุฒิชัยมาสุก

ก็จะมีการแข่งขันรายการประลองฝีมือคาตินครับ
กรุงฮาวาน่าในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมด้วยค่ะ
กลับมาจากการพักผ่อนหลังจากคัดโอลิมปิกกลับมา

ก็มาปรับสภาพที่บ้านเราก่อนจะไปคิวบาร์ก็น่าจะได้น่าจะดีกว่า
แล้วก็มีเหมือนกับพร้อมที่จะไปซ้อมที่นั่นครับ
เพราะว่าที่นั่นเป็นเมืองมวย
ครูซ้อมเยอะเทคนิคการซ้อมก็ดีครับ
น่าจะเป็นผลดีกับพวกเราครับ

ว่ามันติดต่อเรื่องติดต่อทางบ้านทางอะไรมันลำบากแน่นอนครับ
แต่ว่าทางเรื่องมวยเขาแน่นอนครับเขาเป็นเมืองมวย
แล้วก็คือจะต้องไปเก็บตัวเกี่ยวประสบการณ์กลับมาให้ได้มากที่สุดนะครับ
ขณะเดียวกันนะคะสมาคมกีฬามวยสากลแห่งประเทศไทย
ก็ได้มีการเปลี่ยนแผนนะคะสำหรับเปี่ยมวิไลเล่าเปี่ยม
กับทัศมาลีทองจันทร์สองนักชกหญิง
รวมถึงนักชกชายชุดที่จะไปคัดเลือกโอลิมปิกเล็กที่สองที่คาซักสถาน
จะไม่ไปเก็บตัวที่คิวบาร์แล้วค่ะ
เนื่องจากว่าเวลากระชันชิดเกินไปนะคะต้องเดินทางไกล
ซึ่งก็จะมีผลต่อการปรับสภาพร่างกายค่ะ
นอกจากนั้นนะคะก็จะให้สุดาพรศรีสอนดี
ทำน้ำหนักชกในรุ่น เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมในมวยสากล
สมัครเล่นหญิงชิงแชมป์โลกที่คาซักสถาน
เพื่อลุ้นโควต้าไปโอลิมปิกค่ะ
ต่อกันที่ความเคลื่อนไหวกีฬาอื่นรอบโลกกันค่ะ
เกมของสองทีมในสายตะวันออกเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ

เกมนี้นะคะเป็นเจเรมี่รินค่ะ
นักบาสอเมริกันเชื้อสายไต้หวันนะคะ
ทำคะแนนสูงสุดที่ ยี่สิบห้า รีบาวบวกกับอีกเจ็ด ยี่สิบห้า คะแนนบวกกับอีกเจ็ด รีบาวค่ะ
ช่วยพาทีมชาลอทเทอร์เน็ตบุกมาชนะ
ด้วยคะแนนหนึ่งร้อยสิบสี่ต่อหนึ่งร้อยนะคะ
คว้าชัยเป็นเกมที่สามในรอบสี่เกมหลังสุดค่ะ

เสียเซตแรกก่อน และก็พลิกกลับมาชนะ

ผ่านเข้าสู่รอบที่สองได้สำเร็จ
ปิดท้ายที่วงการรถสูตรหนึ่งหรือว่า ฟอร์มูล่าวัน ฤดูกาล สองพัน
ซึ่งเปิดฉากไปแล้วสองสนามค่ะ
หรือจัดกริดออกสตาร์ทในรูปแบบเดิมเหมือนกับที่เคยใช้ในปี สองพันสิบ
ซึ่งเป็นการแข่งแบบคัดออก สาม ช่วง นับเวลาต่อรอบเร็วที่สุด
ขณะที่กฎใหม่นะคะซึ่งเพิ่งจะถูกใช้ในสองสนามที่ผ่านมา
เป็นการตัดสิทธิ์นักแข่งในทุกเก้าสิบวินาที
เนื่องจากว่าทีมงานผู้สร้างทั้งสิบเอ็ดทีมในปีนี้
ต่างออกมาคัดค้านกับกฎใหม่
ก็จะเริ่มต้นใช้ในการแข่งขันสนามที่สามของปี
สุดสัปดาห์นี้ที่นครเซี่ยงไฮค่ะ
ทั้งหมดนี้คือเรื่องรอบขอบสนามช่วงเที่ยงวันนี้

ไปฟังกันชัดเลยค่ะว่ากล้ามแน่นๆที่ขึ้นปกนิตยสาร
นอกจากนี้นะคะก็ยังมาพูดถึงกระแสข่าวรีเทิร์นรัก

จะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ติดตามกับคุณใบตองรัชตะวัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลามาอัปเดตข่าวบันเทิงในไทยรัฐบันเทิงเที่ยงนี้กับใบตองรัชตะวันกันแล้วนะคะ
มาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่เรื่องราวของนักแสดงหนุ่มหน้าใสอย่างมาร์ชจุฑาวุฒิค่ะ
ที่ออกอาการปลื้มใจสุดเลย
หลังกระแสตอบรับจากการออกมาสลัดผ้าอวดหุ่นเซ็กซี่ขึ้นปกนิตยสารเพื่อสุขภาพของผู้ชายนะคะ
ได้รับการตอบรับดีเกินคาด
พร้อมกันนี้ก็ได้อัปเดตเรื่องหัวใจว่างานนี้
จะมีรีเทิร์นรักกับหวานใจอย่างสาวปันปันสุทัศตาหรือเปล่า
ยังคงเป็นที่จับตามองของใครหลายคนนะคะ
ความสัมพันธ์ระหว่างนักแสดงหนุ่มมาร์ทจุธาวุฒิและสาวปันปันสุธตา
ก่อนหน้าต้องเลิกรากันเพราะว่าทัศนคติไม่ตรงกัน
แต่ล่าสุดค่ะยังคงเห็นทั้งสองคนไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยครั้ง
งานนี้ฝ่ายชายออกมาชี้แจงเลยว่า
สถานะตอนนี้ยังคงเป็นเพียงพี่น้อง
เหตุที่พบเจอกันบ่อยนั้นเพราะว่ามีเพื่อนอยู่กลุ่มเดียวกันค่ะ
โดยตอนนี้นะคะยังไม่มีโอกาสจะรีเทิร์นอย่างแน่นอน
ซึ่งนักแสดงหนุ่มก็ไม่กลัวคนมองว่า
ที่เลิกกันนั้นเป็นการสร้างกระแส
เพราะเจ้าตัวตอบความจริงตลอดเลยค่ะ
ก็มีเจอกันบ้างครับ

ก็อาจจะมีเจอกันเป็นปกติครับ
เป็นพี่น้องกันเรายังคุยกันปกติ

การตอบรับเป็นอย่างดีก่อนจะแง้มแบบเขินว่า
ซิกแพคแล้วก็กล้ามเนี่ยของแท้ไม่มีรีทัศน์นะจ๊ะ
ดีใจครับที่ feedback กลับมาถึงเราแบบในทางที่ดีครับ
รู้ตัวว่าต้องมาถ่ายเมนเฮลก็เลยกลับไปเข้าฟิตเนสมากขึ้นครับ
ไม่นะครับอันนั้นก็เป็นภาพจริงเลย
ผมว่าแล้วแต่คนมองมากกว่าอาจจะมีเล่มก่อนหน้านั้น
บางคนก็อาจจะมองว่าเล่มนี้เซ็กซี่กว่าอะไรอย่างนี้ ส่วน
แฟนที่รอติดตามผลงานการประกบคู่กัน
ของสาวโบเมลดาแล้วก็หนุ่มพอสรัน
คงจะต้องออกอาการเซ็งกันสักนิดนึงนะคะ
เพราะว่านุ่มพอสนั้นออกมาถอนตัวจากเรื่องนี้
งานนี้นางเอกสาวของเรื่องจะว่ายังไงไปฟังกันค่ะ
จะมีโอกาสได้โคจรมาร่วมงานละคร
กับพอสรันพระเอกรุ่นพี่เป็นครั้งแรกนะคะ
แต่นางเอกหน้าหวานอย่างโบเมลดาก็ดีใจได้ไม่นาน
เพราะพระเอกหนุ่มต้องถอนตัวกระทันหัน
ทำให้ต้องหาพระเอกคนใหม่มาประกบคู่แทน
โดยนางเอกหน้าหวานเผยถึงเรื่องนี้ว่า
ยังไม่ทราบรายละเอียดที่ชัดเจนของการถอนตัว

ที่ชนกับละครฟอร์มยักษ์เรื่องใหม่
ที่หนุ่มพอสรันนั้นรับบทเป็นพระเอกของเรื่องด้วย
ส่วนใครจะมารับบทพระเอกต่อจากนี้
ก็คงจะเป็นเรื่องของผู้ใหญ่เป็นคนตัดสินใจ
ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่หวั่นหากเป็นพระเอกใหม่แกะกล่อง
เชื่อว่าถ้าการแสดงออกมาตรงใจคนดู
ละครก็น่าจะเปรี้ยงได้ไม่ยากอยู่แล้วค่ะ

พี่พอร์ตก็เรื่องคุณชายไก่ต้มพี่พอร์ตไม่ได้เล่นแล้ว
แต่ก็ยังไม่รู้ว่าใครจะได้เล่นเรื่องนี้ค่ะ
เรื่องนี้หนูว่าเป็นทางผู้ใหญ่แหละ
น่าจะเป็นเรื่องคิวละครไม่ตรงกันนะที่ได้ยินมา
เป็นของพี่พอน่าจะเป็นสายโลหิตค่ะ
น่าจะแบบคิวชนกันเพราะเรื่องนั้นเป็นฟอร์มใหญ่

รอทางผู้ใหญ่สรุปแล้วก็ฟันทงแน่กว่า

คือเราเกือบจะได้คู่กันแล้วแล้วก็
จริงโชคดีตรงที่ว่าตอนแรกที่ได้คู่กัน
เพราะมีผู้จัดการคนเดียวกันอะไรอย่างนี้ก็แบบทำงานอะไรง่าย
คนที่มาแทนใหม่คือเราก็ยังไม่แน่ใจว่าเป็นใครค่ะ
ก็ยังไม่อยากฟันทงว่าเป็นใคร
กลัวอีกคนนึงที่เราฟันทงไป
เขาจะแบบว่าสรุปไม่ได้ก็น้อยใจอีกอะไรอย่างนี้

ถ้าสมมุติเคมีมันเข้ากันจริงเรื่องนี้ก็เปรี้ยง
และสำหรับนักแสดงคุณแม่ลูกสองอย่างนุ๊กสุธิดา
ก็ออกมายอมรับว่าค่อนข้างเหนื่อยค่ะ
ที่ต้องมีการเลี้ยงดูลูกทั้งสองคนด้วยตัวเองนะคะ
แต่ว่าล่าสุดตอนนี้ก็ได้มีการวางแผนเรื่องเรียน
แล้วก็เรื่องอนาคตของลูกไว้แล้วค่ะ
ใช้ชีวิตแบบซิงเกิลมัมคุณแม่ลูกสองมากว่า เก้า ปีแล้วนะคะ
สำหรับนักร้องนักแสดงสาวนุ๊กสุธิดา
เลี้ยงลูกชายวัยสิบเอ็ดขวบน้องปิ๊ปโป้
และวัยสิบขวบน้องปาแปงด้วยตัวคนเดียว
เจ้าตัวออกมาอัปเดตชีวิตว่าค่อนข้างเหนื่อย
ที่ต้องดูแลแล้วก็อบรมสั่งสอนทายาททั้งสองคน
ตอนนี้คนแรกก็ขึ้นมัธยมต้นแล้วค่ะ
เจ้าตัวก็เริ่มที่จะวางแพลนชีวิตให้ลูกใหม่
ทั้งนี้นะคะดูท่าว่าปิ๊ปโป้ก็จะชื่นชอบงานในวงการ
เพราะเป็นเห็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนได้เข้าวงการด้วยนะคะ
โดยคุณแม่นุ๊กก็ยังเบรกไว้ก่อน
เนื่องจากว่าอยากให้ลูกสนใจเรื่องเรียนก่อน
ฝากทายาทคนที่สองก็ติดเกมมีโลกส่วนตัวบ้างค่ะ
ซึ่งนักแสดงสาวก็จัดตารางชีวิตให้ลูกอย่างเคร่งครัดนะคะ

สอนด้วยเหตุผลให้พวกเขาเข้าใจได้ง่ายค่ะ
ช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นช่วงที่เหนื่อยที่สุดแล้ว
การเลี้ยงลูกทั้งติวทั้งลุ้น

เขาอยู่ในวัยที่ไม่ใช่เด็กแล้วอะไม่ใช่เด็กเล็กแล้ว

มันก็เลยกลายเป็นว่าเราต้องวางแพลนชีวิตให้เขาอีกทีนึง

เขาก็รู้สึกว่าเขาอยากจะเดินรอยตามพี่คนนี้

เราก็รู้สึกว่าเราไม่ค่อยได้สนับสนุนนะคะ

รู้สึกว่าก็ถ้าสอบได้ถ้าเรียนติดอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วอยากจะเรียนพิเศษร้องเพลงหรืออะไร
ก็ไม่ว่าแต่ต้องรอให้สอบก่อน
แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้สาวนุ๊กนะคะคงจะ

เพราะว่าล่าสุดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะได้เข้าพิธีมั่น
กับแฟนนุ่มชาวมาเลเซียไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
และพิธีวิวาก็จะจัดขึ้นที่ประเทศมาเลเซียในวันที่ เก้า กรกฎาคมนี้ด้วยค่ะ
ก็เตรียมติดตามตัวอย่างภาคล่าสุดที่เป็นภาคฉบับพิเศษกันได้แล้วค่ะ
กับการผจญภัยโลกเวทมนต์ในมหานครนิวยอร์ก
ซึ่งเป็นการเดินทางมายังอเมริกาครั้งแรกของนิวสกาแมนเดอร์
นักสัตว์วิเศษวิทยาที่สวมบทโดยนักแสดงเจ้าบทบาทเอ็ดดี้ เรดเมน
เพื่อทำบันทึกเกี่ยวกับสัตว์มหัศจรรย์ต่าง
สำหรับเขียนลงหนังสือสัตว์มหัศจรรย์และถิ่นที่อยู่
ซึ่งจะมีคิวฉายในบ้านเราช่วงปลายปีนี้ค่ะ
หมดเวลาของไทยรัฐบันเทิงเที่ยงนี้แล้วนะคะ
ช่วงหน้าติดตามเปิดโลกเศรษฐกิจกับคุณทัศนัยโคตรทองค่ะ
ในวันนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการลดหย่อนภาษี
ในช่วงเทศกาลสงกรานค่ะ
สวัสดีครับ
ติดตามเปิดโลกเศรษฐกิจนะครับ
คุณทัศนัยโคตรทองค่ะ

คุณผู้ชมครับเราเข้าสู่ช่วงของเทศกาลสงกรานนะครับ
งกรานปีนี้นักท่องเที่ยวทั้งคนไทยคนต่างชาติ
เดินทางไปเที่ยวเกาะล้านเพิ่มขึ้นร้อยละยี่สิบนะครับ

แล้วก็มีทะเลที่ค่อนข้างจะสวยงามครับ
ทำให้ผู้ประกอบการนั้นมีรายได้เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ

ติดตามจากคุณชะดารัฐโภคาธนวัฒน์นะครับ
รายงานสดมาจากเกาะล้านจังหวัดชนบุรีครับ

ซึ่งเราจะเห็นว่ามีทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทย
และนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมารวมตัวกันอยู่ที่นี่เป็นจำนวนมากค่ะ

และบางคนก็มาเล่นกิจกรรมทางน้ำอื่นๆค่ะ
นักท่องเที่ยวคนไทยและชาวต่างชาติจำนวนมาก

ที่หาดตาแหวนบนเกาะล้านจังหวัดชนบุรีอย่างคึกคัก

จำนวนนักท่องเที่ยวถือว่าเพิ่มขึ้นร้อยละ
โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวจีนที่เดินทางไปกลับ
มากถึงวันละ หกพัน ถึง แปดพัน คน
ส่วนนักท่องเที่ยวคนไทยประมาณ หนึ่งหมื่น คน
มีมากกว่าช่วงปกติที่มีนักท่องเที่ยวผ่านท่าเรือ
อยู่ที่ประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน คนค่ะ คือช่วงนี้นะ คือว่าคนไทยเนี่ยนะถามว่ามากไหมมันมากกว่าปีที่แล้วประมาณสิบเท่ายี่สิบเท่าครับผม คือดูผมดูดูตอนนี้นะดูการ เรือโดยสารก็แหละนะเพราะธรรมดาแล้ววิ่ง
แต่ตอนนี้วันหนึ่งประมาณเฉลี่ยถ้าเสาร์อาทิตย์ก็ก็เหยียบเหยียบหมื่น ทัศนียภาพที่สวยงามบนเกาะล้าน

มีเครื่องเล่นกิจกรรมทางน้ำที่หลากหลาย
รวมถึงราคาอาหารและที่พักที่ไม่แพงจนเกินไป
ทำให้นักท่องเที่ยวคนไทยเลือกที่จะพาครอบครัว
เดินทางมาพักผ่อนในวันหยุดสงกรานปีนี้ค่ะ
มาก็ก็ประทับใจ
เพราะผมชอบตรงที่ว่าเราได้ขี่มอไซค์
ดูทั่วของเกาะทั้งหมดเลย

สำหรับถ้าจากกรุงเทพมาที่นี่นะครับ
ก็ถือว่าคุ้มค่ามากไม่ต้องไปอันดามันเลย
ช่วงครึ่งวันเช้าจะเห็นว่านักท่องเที่ยวส่วนมาก
มาเล่นน้ำที่หาดตาแหวนคือชาวจีน
เพราะพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
นิยมเที่ยววันเดียวแบบไปกลับค่ะ
เพราะอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองพัทยา

ทำให้ทางเกาะล้านได้เพิ่มกำลังอาสาสมัคร
เพื่อดูแลความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ทำให้เกาะล้านยังคงกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความปลอดภัยสูง
ขณะที่ผู้ประกอบการร้านค้าและเครื่องเล่นกิจกรรมทางน้ำ
ทำให้ก่อล้านยังคงกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความปลอดภัยสูง
มาพักผ่อนเพิ่มขึ้นในปีนี้ทำ
ผู้ประกอบการมีรายได้จากการขายสิน
ค้าเพิ่มขึ้นไม่ต่ำกว่าร้อยละยี่สิบ
จากปีก่อนค่ะ ผู้ประกอบการในพื้นที่
เมินว่าตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบเจ็ด เม

เกาะล้านเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ

รัฐทีวีรายงานจากเกาะล้านค่ะ
ขอบคุณนะครับเป็นบรรยากาศการท่องเที่ยว

การกินเที่ยวเรื่องของนำใบกำกับภาษี
ไปลดหย่อนภาษีด้วยนะครับจากเรื่องของ

เก้า เมษายนที่ผ่านมาก็ทำให้ตอนนี้

แต่ว่าขอความร่วมมือครับว่าลูกค้านั้นต้อง
แจ้งทางร้านก่อนว่าต้องการจะออกใบกำกับภาษี

หานครก็พบว่าร้านอาหารส่วน

ผลตั้งแต่ เก้าถึงสิบเจ็ด เมษายน
นายเกรียงไกรเฮงฮะ

สิบใบต่อวันนะครับลูกค้า
ต้องรอประมาณห้านาทีครับแล้วก็
รับว่าช่วงนี้ยอดขายเพิ่มขึ้น

ช่วงของสงครานและทางรัฐเองก็กระ
ยอดขายด้วยการให้ส่วนลดเพิ่มเติม

ใหม่ด้วยครับขณะที่ร้านอาหาร
บางร้านก็ไม่สามารถออกใบกำกับภาษี
ได้อย่างร้าน
มานีมีหม้อสาขาเมเจอร์และ

กาศแจ้งที่หน้าร้านเพื่อให้ลูกค้า
ทราบว่าก่อนเข้ารับประทานนะครับ

ไม่สามารถออกใบกำกับภาษี

ไปต้องสังเกตป้าย

จำนวนนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาพักผ่อนเพิ่มขึ้นในปีนี้

สอบถามทางร้านก่อนเพื่อให้

ใบกำกับภาษีได้นะครับเพราะว่ายังมี

คุณผู้ชมครับมาตรการกินเที่ยวช่วงของสงกรานต์ที่ไปลดหย่อนภาษีนั้นเป็นมาตรการที่ต้องการจะกระตุ้นกำลังซื้อของประชาชนในประเทศ
แต่ว่าในมุมมองของผู้บริโภคเองเนี่ยบอกว่ามาตรการนี้ไม่รู้ว่าจะได้ผลมากน้อยแค่ไหนครับ
วันนี้เราจะมาพูดคุยกันกับคุณเสริมศักดิ์วงศิริโชตินะครับเป็นหัวหน้าส่วนค้าตราสารหนี้และก็หน่วยลงทุนบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงสกายมาพูดคุยกันสดๆกับเปิดโลกเศรษฐกิจนะครับ

ตอนนี้บรรยากาศสงกรานต์ก็เริ่มคึกคักขึ้นมาแล้วในส่วนของมาตรการกินเที่ยวแล้วก็นำไปลดหย่อนภาษีคิดว่าจะมีผลแล้วก็มีคนไปใช้สิทธิ์นี้มากน้อยแค่ไหนครับ
ครับก็เท่าที่ดูนะครับก็มาตรการนี้เริ่มตั้งแต่วันที่เก้าที่ผ่านมาก็เริ่มเห็นแล้วนะครับว่านักท่องเที่ยวเนี่ย เพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ด้วยมาตรการภาษีที่กระตุ้นช่วยให้ ผู้บริโภคเนี่ยนะครับก็จับจ่ายกันมากขึ้นเพราะว่ามาตรการในลักษณะนี้เนี่ย พูดง่ายมันมันถูกจริตกับคนไทยนะครับที่ ชอบที่จะท่องเที่ยวนะครับชอบที่ครับ

ก็จะเพิ่มจากเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ก็เป็น สามพัน นะครับ
หรือถ้าฐานภาษียิ่งสูงอย่าง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ จะได้คืนภาษีถึง สี่พันห้าร้อย นะครับก็
ก็มีประโยชน์นะครับในในในในทุกทุกเลเวลที่เราเสียภาษีนะครับผม
ครับอยากให้คุณเสริมศักดิ์แนะนำคุณผู้ชมนะครับว่า
นอกจากมาตรการกินเที่ยวไปลดห่อนภาษีแล้ว
ยังมีรูปแบบอื่นที่เราสามารถทำเพื่อไปลดหย่อนภาษีเพิ่มเติมได้อย่างไรบ้างครับ
คือการลดหย่อนนะครับของสำหรับบุคคลธรรมดาเนี่ยมันมีอยู่สิบกว่าตัวนะครับ
แต่ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่ เป็นน่าจะเป็นมาตรการระยะสั้นในช่วงท่องเที่ยวในช่วงของสงกรานต์นะครับ
แต่นอกจากนี้เนี่ยทั้งปีเองเนี่ยเราก็ยังมีมาตรการท่องเที่ยวอีก หมื่นห้าพัน นะครับ
หรือมาตรการอื่นหรือตัวอื่นๆที่ใช้สำหรับในการลดหย่อนวางแผนภาษี
นะครับในด้านการลงทุนก็มีไม่ว่าจะเป็นในการซื้อประกันนะครับ
ซึ่ง ถ้าเรามีการวางแผนล่วงหน้าในการที่ จะจับจ่ายใช้สอย
หรือว่าจะวางแผนในด้านการลงทุนเพื่อจะลดหย่อนภาษี
ปีปีหนึ่งเนี่ยเราสามารถที่จะ ลดหย่อนลดค่าใช้จ่ายด้านภาษีเนี่ยบางทีหลายเปอร์เซ็นต์อยู่เหมือนกันนะครับ
ก็อยากจะแนะนำสำหรับท่านที่ต้องเสียภาษีอยู่แล้วเนี่ยนะครับ
ในครั้งนี้สงกรานต์ทางรัฐช่วยให้เรามากระตุ้น
ก็เอาตรงนี้เนี่ยขอใบกำกับภาษีมาเพื่อเอามาลดหย่อน
นะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่ช่วยให้เราได้ลงทุนแล้วก็ได้มีแต้มต่อคือได้ลดหย่อนภาษีด้วยครับ
คุณผู้ชมหลายท่านสงสัยแล้วก็ฝากถามมาบอกว่าทำไมเราต้องมีการวางแผนเรื่องของภาษี
ตั้งแต่ต้นปีเราไปคำนวณไปวางแผนตอนช่วงกลางปีปลายปีได้หรือไม่ครับ
ถ้าต้นปีเนี่ยมันจะทำให้เรา วางแผนได้อย่าง มีมีเวลาในการวางแผนมีเวลาในการที่จะ เเดือนเดือนแต่ละเดือนเนี่ยเราจะจับจ่ายใช้สอยยังไง
คือการวางแผนระยะยาวมันจะช่วยให้ทำให้เราไม่ต้องกระจุกไปที่ปลายปี
ในช่วงนั้นมันอาจจะทำให้เราช็อตเงินได้นะฮะแต่ ว่าถ้าเราวางแผนเนี่ยตั้งแต่ต้นปีอาจจะมีการซื้อเฉลี่ยมาเรื่อยๆครับ
เนี่ยมันก็ทำให้เรามีเขาเรียกว่ามีวินัยในด้านการลงทุนนะครับมากขึ้นนะครับ
ครับ วันนี้ขอบคุณคุณเสริมศักดิ์มากนะครับที่มาให้ความรู้กับคุณผู้ชมในเปิดโลกเศรษฐกิจนะครับ

คุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณคุณเสริมศักดิ์วงศิริโชตินะครับ หัวหน้าส่วนค้าตราสารหนี้และก็หน่วยลงทุน
ก็ต้องมีการวางแผนตั้งแต่ต้นปีส่วนเรื่องของมาตรการกินเที่ยวก็สามารถนำไปลดหย่อนได้
ลืมขอใบกำกับภาษีทุกครั้งที่เข้าไปที่ร้านที่สามารถออกใบกำกับภาษีให้ได้ครับ
พักสักครู่ครับช่วงหน้ามาที่เรื่องของมาตรการในการรับมือกับเรื่องของภัยแรง
โดยเฉพาะภาคธุรกิจเขาขานรับนโยบายการประหยัดน้ำของรัฐอย่างไรกันบ้าง

โดยเฉพาะภัยแรงบริษัทการณ์ในการรับมือกับภัยแรง
คุณผู้ชมครับตอนนี้เรายังประสบกับปัญหาเรื่องของภัยแรงนะครับ
ธุรกิจที่ต้องใช้น้ำมากอย่างโรงแรมรวมทั้งสวนน้ำเขาก็ใช้น้ำมากเหมือนกันแล้วก็ตอนนี้
ก็มีการขานรับกับมาตรการประหยัดน้ำของภาครัฐนะครับ
มีการบริหารจัดการน้ำรวมทั้งมีการนำนวัตกรรมใหม่

ติดตามจากรายงานของคุณกมลวันการีพัฒน์ครับ
ทะเลสาบขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ด้านหลังสวนสยาม
คือแหล่งน้ำสำรองที่ขุดขึ้นมากักเก็บน้ำธรรมชาติ
ก่อนนำไปกรองน้ำจนสะอาด
เพื่อใช้หมุนเวียนทะเลเทียมโดยไม่พึ่งพาน้ำปลาปลา
จึงทำให้ทะเลกรุงเทพแห่งนี้มีน้ำใช้ตลอดทั้งปี
การบริหารจัดการน้ำของสวนน้ำขนาด หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย ตารางเมตรนี้
ได้วางระบบให้มีน้ำหมุนเวียนในสระ หนึ่งหมื่นสองพัน ลูกบาศก์เมตร
พร้อมจัดตั้งห้องกรองน้ำ สาม จุด ที่กรองน้ำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพื่อเติมน้ำเข้าสระในช่วงกลางคืน
เข้ามาดูแลเรื่องปริมาณน้ำและคุณภาพน้ำ
ให้เป็นมิตรกับทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด
โดยเฉพาะการประหยัดน้ำจากแหล่งน้ำสำรอง
อย่างเราเองเราเป็นผู้ประกอบการแหล่งท่องเที่ยวเนี่ย
เขาเรียกอะไรอะวิธีการเที่ยวของลูกค้าเนี่ยก็เปลี่ยนไป
เขาก็คาดหวังกับอะไรที่มันที่มันเปลี่ยนแปลงไปเช่นเดียวกัน
พวกเราเองก็เช่นเดียวกันเราจะทำงานยังไง
ที่อย่างที่บอกไปว่าเป็นมิตรกับทรัพยากร

โดยเฉพาะธุรกิจเราซึ่งมันต้องพึ่งพาน้ำจำนวนมหาศาลขนาดนี้
สวนสยามได้พลิกวิกฤตภัยแรง
จัดกิจกรรมช่วงสงกรานต์ชูจุดขายเรื่องการประหยัดน้ำอีกด้วย
โดยตั้งเป้ายอดผู้ใช้บริการต่อวันไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน คน
นักท่องเที่ยวที่มาเล่นน้ำสงกรานต์ที่สวนสยามค่ะ

น้ำจะกลับลงสู่สระเช่นเดิมไม่ได้สูญหายไปไหนค่ะ
และจะถูกหมุนเวียนไปที่บ่อบำบัดน้ำอีกครั้ง เพื่อนำกลับมาใช้ใหม่
นี่ก็คือแนวทางสงกรานต์ประหยัดน้ำของสวนสยามค่ะ
เช่นเดียวกับภาคโรงแรมได้ขานรับมาตรการประหยัดน้ำ

โดยโรงแรมและรีสอร์ทในเครือเซ็นทารา

เข้ามาใช้ควบคู่กับการออกโปรโมชั่น
เชิญชวนลูกค้าใช้น้ำอย่างประหยัด
จนสามารถลดการใช้น้ำของโรงแรมในเครือ
ที่มีห้องพักมากกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ห้องได้ถึงร้อยละสิบห้า ค่ะ
เราเลือกที่จะใช้นวัตกรรมใหม่ๆนะคะ
แล้วก็มีนโยบายในการประหยัดน้ำเยอะมากนะคะ
ส่วนนวัตกรรมเนี่ยมีตั้งแต่ ลงทุนในระดับที่ต่ำ
จนถึงลงทุนในระดับที่สูงนะคะ

จะติดตั้งแท้งเก็บน้ำเสียเพื่อนำไปบำบัด
ก่อนจะนำไปใช้ซ้ำด้วยการรดน้ำต้นไม้
ผู้บริหารโรงแรมและรีสอร์ทในเครือเซ็นทาราเชื่อว่า
การรณรงค์ประหยัดน้ำจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ลูกค้าเลือกเข้ามาพักมากยิ่งขึ้น
เพราะเป็นค่านิยมของนักท่องเที่ยวรุ่นใหม่
หันมาซื้อหรือใช้บริการธุรกิจ
ที่ให้ความสำคัญในการรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมมากขึ้น
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
มาปิดท้ายที่เรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจประจำวันมาดูเรื่องของ
หุ้นไทยที่ปิดตลาดไปครึ่งเช้าที่ผ่านมา
วกขึ้นไป เก้าจุดสามเจ็ด จุดไปที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดสองหนึ่ง จุด
มูลค่าการซื้อขายกว่า หมื่นสี่พัน ล้านบาทครับ นี่คือทั้งหมด
ขอบคุณคุณทัศนัยนะคะส่วน
วันนี้เชื่อว่าหลายคนนะคะเตรียมเดินทางที่จะเดินทางกับภูมิลำเนาไปแล้วนะคะ
อยากจะให้เตรียมร่างกายให้พร้อมนะคะ
รวมทั้งเรื่องของการเตรียมเส้นทางด้วยทั้งเส้นทางหลักและเส้นทางรอง

ก็กลับมาติดตามข่าวกันต่อในสัปดาห์หน้าแล้วกันนะครับ